มีการทำกันร่วมกันมาอย่างยาวนานสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ
ระหว่างพี่น้องสองฝั่งโขงก็คือชาวไทยแล้วก็ชาวลาวนะคะ
เป็นประเพณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมนะคะเป็นการอัญเชิญพระอุปคตริมแม่น้ำฝั่งโขง
ขออภัยนะคะริมแม่น้ำโขงค่ะที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
ในอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะซึ่งบริเวณนี้ในการร่วมงาน
มีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและก็ชาวลาว
มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับพิธีอัญเชิญพระอุปคต
จากริมแม่น้ำโขงไปประดิษฐานณพระวิหารหอพระแก้ว
วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารค่ะ
มีพระเทพวรมุณีเจ้าคณะจังหวัดนครพนม
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเป็นประธานฝ่ายสงฆ
พร้อมด้วยนายสมชายวิดำรงผู้ว่าราชการจังหวัด
นำพุทธศาสนิกชนค่ะประกอบพิธี
ซึ่งถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะสำหรับพิธีอัญเชิญพระอุปคต

ก่อนเปิดงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนมประจำทุกปี
จะขอให้องค์พระอุปคุตนะคะมาช่วยคุ้มครองปกปักรักษา
ปกป้องพยันตรายต่างไม่ให้เกิดขึ้น
กว่างานจะสำเร็จเรียบร้อยตลอด เก้า วัน เก้า คืน
ปีนี้นะคะจังหวัดนครพนมกำหนดจัดงานขึ้น
ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
สำหรับองค์พระธาตุพนมนับว่าเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ
คู่บ้านคู่เมืองมาอย่างยาวนานไม่ใช่เฉพาะ ภาคอีสานเท่านั้นนะคะ
ถือว่าชาวไทยส่วนมากแล้วก็จะเดินทาง
พยายามที่จะเดินทางไปกราบไหว้ให้ได้นะคะพระธาตุพนม
อายุกว่า สองพัน ปีแล้วนะคะซึ่งภายในค่ะบรรจุพระอุรังคธาตุ
หรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
ครับก็บอกว่าในงานทุกปีเนี่ย
จะมีทั้งชาวไทยและชาวลาวมาร่วมงานครั้งนี้เป็นแสน